ที่สนามบินที่มีตำรวจมารอรับมีคนเข็นกระเป๋าให้
ถ้าใครเป็นแฟนคลับของคุณชูวิทย์จะต้องทายได้
คุณชูวิทย์จะเอาอุปกรณ์ประกอบฉากชนิดไหนไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
มันต้องเป็นกระเป๋าฮะ

กระเป๋าเดินทางครับไปดูภาพครับ
เนี่ยความปัญหาของเมืองไทยเนี่ยมันต้องมีเส้น มันต้องมีเส้น มีสาย นี่มันความเหลื่อมล้ำนะของสังคมนะ
ไม่มีสตอรี่มาไม่ใช่ชูวิทย์กมลวิสิท

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาลากลากลากลาก
แล้วโอดโอยบอกว่าไม่เห็นมีใครมาช่วยถือกระเป๋าผมเลย

แล้วก็เอาหลักฐานมายื่นร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อจะให้ตรวจสอบตำรวจท่องเที่ยวสองนาย
ที่ไปยกกระเป๋าลากกระเป๋าให้ทนายตั้มกับเพื่อนสาว
สุวรรณภูมินั่นน่ะว่าเป็นการปฏิบัติตามหน้าที่

เป็นความเหลื่อมล้ำในสังคมหรือไม่อำนวยความสะดวกให้
ประชาชนเท่าเทียมเหมือนกันหรือไม่ โอ้โหนักข่าววิ่งตามถ่ายนะโอ้ถ้าถ้านักข่าวตามถ่ายคุณชูวิทย์วิ่งตายเลยแบบนี้นะครับคุณชูวิทย์นะครับพูดพาดพิงไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
ที่ทนายตั้มมีอภิษฎพิเศษเพราะว่าสนิทกับเทพจอ
ก็คือหมายถึงบิ๊กโจ๊กนั่นแหละนะครับ
มีภาพเป่าเค้กวันเกิดด้วยกันด้วยนะฮะ
ซึ่งบิ๊กโจ๊กยอมรับว่าก็รู้จักนะครับ

เคยไปงานวันเกิดภรรยาของนายตั้มที่บ้านด้วย
แต่เรื่องนี้มองว่าเป็นเรื่องระหว่างคุณชุวิตกับทนายตั้ม
ที่เขาทะเลาะกันผมขอไม่ยุ่งดีกว่า

จากเขารู้จักคนเยอะถือเป็นบุคคลสาธารณะ
ที่ใครมาขอพบก็ได้มาขอถ่ายรูปด้วยก็ได้
แต่ทนายตั้มเป็นคนชอบโพสต์เรื่องต่างลงโซเชียลมีเดีย
เรื่องนี้ต้องเป็นบทเรียนแก่ตัวเขาเอง

ทนายตั้มชอบไปโพสต์ชอบไปอวดมันเป็นบทเรียนของเขา
ว่าทำแบบนี้ต่อไปผู้ใหญ่ที่ไหนจะกล้าไปพูดคุยด้วย
ไม่ใช่เป็นทนายที่ทำตัวเป็นเซลป
นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นดาราอะไรแบบนี้